มีชาวบ้านในหมู่บ้านศักง่าที่ตำบลศิลาที่อำเภอหล่มเก่าจังหวัดเพชรชบูรณ์เนี่ย
บอกว่าโอ้โหชุมชนและหมู่บ้านเขาถูกตัดขาด

มันเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นโคนเละเหลือเกิน

คุณผู้ชมครับไปดูคำร้องขอจากชาวบ้านหน่อย
ว่าเขาร้องขอท่านนายกรัฐมนตรีให้ช่วยอย่างไรบ้างนะครับ
นหนทางไม่ดี ปิดตาย เดินออกมาลำบาก คนไข้ได้ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วย ออกมาไม่ได้ ช่วยสร้างถนนหนทางให้หน่อยครับ นี่แหละครับ

และนี่คือถนนนะดูสิสภาพถนน
นี่เป็นตัวแทนชาวบ้านนะครับ
ก็คือคุณจื้อแทร่ทรงอายุสามสิบเจ็ดปี
และคุณสุมิตรคำเชิญอายุ สี่สิบห้า ปี

บอกว่าชาวบ้านประสบความเดือดร้อนหนัก
ต้องกราบวิงวอนไปถึงพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี

ปัญหาความเดือดร้อนแสนสาหัสที่ชาวบ้านในหมู่บ้าน
ที่มีคนอาศัยอยู่มากกว่า ห้าสิบ ครัวเรือนรวมแล้วกว่า สองร้อยห้าสิบ คน
ก็คือถนนลูกรังที่ใช้ในการสัญจรเข้าออกหมู่บ้านระยะทางกว่า แปด กิโลเมตร
มันเป็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับคุณแทบจะไม่ต้องอธิบายไม่ต้องบรรยาย
เพราะมันเละเหลือเกินนะครับแม้แต่รถไถนาที่ว่าลุยได้ทุกที่แล้วนะคุณ
เขาลุยพื้นไร่พื้นนาได้ท้องไร่ท้องนาได้นะคุณ
แต่มาลุยตรงนี้ยังไม่ไหวเลยนะครับโดยเฉพาะในช่วงฤดูฝน
ชาวบ้านก็ต้องกักตุนเสบียงอาหารให้พอเพียง เพราะว่าเส้นทางเนี่ยถูกตัดขาดนะครับ
ชาวบ้านต้องใช้ชีวิตอยู่ในชุมชนหมู่บ้านด้วยความยากลำบากครับ
ล่าสุดนายจื้อและก็นายสุมิตรพากันเดินเท้าเปล่า
เพื่อนำทะเบียนบ้านไปให้ญาติในอำเภอลมเก่า
ใช้เวลาเดินทางผ่านเส้นทางนี้คุณอย่างทุลักทุเลด้วยนะ

พอถึงช่วงขากลับญาติได้ขับรถไถนาเพื่อจะไปส่ง
แต่ปรากฏว่าขับรถมาได้เพียงไม่กี่ร้อยเมตร
ไม่สามารถไปต่อได้แล้วครับเพราะว่าล้อรถมันจมลงในดินโครนลึก
จึงต้องปล่อยให้ทั้งคู่เดินเท้าเปล่ากลับบ้านตามเดิม
แล้วดูกว่าจะลุยเท้าเปล่ามาได้แบบนี้นะครับ

ลำบากมากคุณมันไม่สามารถวิ่งได้เลยนะรถเนี่ยนะ
นะครับนายจื้อเปิดเผยนะครับว่าชาวบ้านในหมู่บ้านแห่งนี้มีอาชีพทำการเกษตร
ลูกข้าวโพดเป็นหลักที่ผ่านมาชาวบ้านเคยรวมตัวขอให้ภาครัฐทำถนนลาดยางเข้าหมู่บ้านให้หลายครั้ง
แต่ก็ไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่ายังติดปัญหาระเบียบราชการ ก็ส่งผลให้ทุกวันนี้ชาวบ้านก็
โดยเฉพาะที่เจ็บป่วยรุนแรงที่เป็นผู้เท่าผู้แก่ที่เป็นเด็กเล็กที่ต้องเดินทางไปโรงพยาบาลนะคุณ
ไปไม่ได้ ต้องแบกหามกันอย่างทุลักทุเลนะครับ
จึงอยากวิงวอนไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีเร่งแก้ปัญหานี้ด้วยนะครับ
มันเละเหลือเกินนะครับคุณไม่เพียงแต่ที่เพชรชบูรณ์
เราไปดูที่จังหวัดตากกันบ้างนะครับ ทีมแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพะวออำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ประสบปัญหาเหมือนกันคุณ นี่คือแข่งประกวดถนนเละใช่ไหมอันนั้นคือรถคุณผู้ชม
แต่ดูสิมันจมไปในเลนนี่คือจะถึง คือมิดคันอะเกือบมิด ไปไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรแบบนี้
ครับเมื่อวานนี้ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อนายสุธีพรชวดีกุล เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลพะวอนะครับ
ได้โพสต์ภาพถนนที่เต็มไปด้วยโคลนและรถที่มันจมโคลนแบบนี้คุณครับค่ะ
ซึ่งเห็นภาพเหตุการณ์ขณะที่ทีมแพทย์พยาบาลเดินทางไป

แล้วก็หมู่บ้านปางสางคำนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งเตือนผู้สัญจร

เดี๋ยวจะมาจมโครนจมเลนแบบนี้นะครับ

ซึ่งใช้เส้นทางผ่านทั้งสองหมู่บ้าน
แจ้งบอกว่ารถยนต์ทุกชนิด
ไม่สามารถสัญจรผ่านเส้นทางนี้ได้นะครับ
โดยต้องใช้วิธีการเดินเท้าเพียงอย่างเดียว
แม้แต่การส่งผู้ป่วยไปรักษาโรงพยาบาลอำเภอแม่สอด

และต้องผ่านสภาพดินโครนทุลักทุเลแบบนี้นะครับ
ยานพานะตอนนี้ไม่สามารถใช้เส้นทางนี้ได้แล้ว
เนื่องจากยังมีฝนตกหนักในพื้นที่

และอยากให้หน่วยงานทางราชการเข้าไปช่วยเหลือดูแลหน่อย
เป็นห่วงประชาชนในพื้นที่

เป็นห่วงแพทย์พยาบาลในการทำหน้าที่ด้วยนะครับ
คุณผู้ชมถามเข้ามาทางคอมเมนต์ใน เฟซบุ๊กนะคะ

แล้วทำไมล่ะอบตอบจไปไหน
มาช่วยประชาชนเวลามาหาเสียง

นึกว่านำเสนอเรื่องของดาวอังคาร

เดี๋ยวคุณผู้ชมถ้ามีความทุกข์ความเดือดร้อน

หนึ่งสองหก หนึ่งหกหกหก นะครับหมายเลขโทรศัพท์ของรถปลดทุกข์
เข้าไปทิ้งเรื่องราวไว้ในแฟนเพจก็ได้